คุณผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าที่อุดร
ผู้หญิงคนหนึ่งคุ้มครั่งปีนขึ้นไปที่หลังคาบ้านของชาวบ้าน
บอกว่าตัวเองนั้นเป็นพญานาค

เลื้อยไปเลื้อยมาสุดท้ายก็
ตำรวจเอาตัวไปสงบสติอารมณ์แล้ว
แต่มันมีที่มาที่ไปว่าทำไมเธอมีพฤติกรรมแบบนี้
ไปดูคลิปภาพเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ครับ

ตั้งแต่ค่ำของวันที่สิบเมษายนนะครับ
รับแจ้งว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมีอาการคุ้มครั่งครับ

อยู่ที่บ้านทวนอำเภอบ้านดุงที่อุดร
ไปเจอผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบแปดปี
ไปนั่งอยู่บนหลังคาบ้านแล้วบอกว่าข้าเนี่ยนะเป็นพ่อปู่พญานาค
เออใครบอกจะสร้างสารให้แล้วไม่สร้างนะฮะ
ใครบนอะไรไว้ไม่ทำตามต้องทำนะนู่นเนี่ยยกแข้งยกขาขึ้นมานั่งแบบเนี้ย
ลายรำใหญ่เลยนะ เหมือนตัวเองเป็นพญานาคอะไรแบบนี้ครับ
นะมีชาวบ้านไปดูเยอะก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ไปเจรจานะฮะตะโกนบอกให้ลงมาให้ลงมาแต่ก็
ไม่เป็นผลนะครับหลังจากการเจรจาไม่เป็นผลแล้วนะฮะ
ที่ก็ต้องวางแผนบุกเข้าไปชาร์จตัวนะฮะแล้วก็ปีนขึ้นไปด้านหลังนะฮะแล้วก็อ้อมไปบางส่วนก็รออยู่ข้างล่างเดี๋ยวพลัดตกลงมาหรือเปล่านะแล้วก็อาศัยจังหวะเผลอบุกเข้าไปจับกลุ่มตัวพร้อมเอาลงมาได้อย่างปลอดภัยนะฮะทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยคือเรามีข้อมูลจากน้าของเขาเองเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เดิมทีผู้หญิงคนนี้เป็นหลานเขานะแต่เป็นคนที่เอาแต่ใจ เอาแต่ใจแล้วพักหลังก็เริ่มมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปคิดว่าตัว ครับ
ก็ประสาทหลอนแบบนี้ทางญาติเองก็ทราบดีก่อนหน้านี้ก็เคยเกิดเหตุการณ์ไปทำร้ายข้าวของชาวบงชาวบ้านอะไรแบบนี้แต่ว่าก็ไม่คิดว่าจะมาร้ายแรงถึงขั้นกับไปปีนหลังคาบ้านของชาวบ้านแบบนี้
ล่าสุดตัวเธอก็ถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุง
เพื่อให้แพทย์นั้นรักษาอาการป่วยทางจิตต่อไปนะครับ
ตอนนี้อาการเธอก็อยู่ในมือของหมอเป็นที่เรียบร้อย